โอ้โหเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์มาร่วมนั่งคุยกับเรา
ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอาบอบนวด
ทีนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ
ในการขยายผลดำเนินคดีคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
กรมการปกครองบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการคัดแยกเหยื่อ
ก็ต้องไปดูในกลุ่มผู้ค้าประเวณี
กลุ่มคนที่ผิดจริงตามหมายจับ
และกลุ่มคนที่เข้าข่ายว่าจะมีความผิดนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องมีการแยกเหมือนกัน
อายุต่ำกว่าสิบแปดหรือว่าอายุเกินสิบแปดแล้ว
คนที่เกินสิบแปดก็ต้องไปดูว่าถูกบังคับหรือเปล่า
ถูกบังคับในที่นี้การมีข้อกำหนดต่างค่ะ
วันหนึ่งต้องรับแขกสามคน
เดือนนึงต้องรับแขกต่อเนื่อง สิบสอง วัน

มันถือว่ามีความผิดมันไม่ใช่ว่าเขายินยอม

ใช่มันไปเข้าข่ายการค้ามนุษย์ค่ะ

กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายมานะสิมมา
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์
ผู้อำนวยการกองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษ

เขาก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้า
การคัดแยกหญิงค้าประเวณี หนึ่งร้อยสิบสาม คน

และพัฒนางานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
นายมานะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกลุ่มแรก

ส่วนกลุ่มผู้ค้าประเวณีที่อายุเกินกว่า

ถูกบังคับมาค้าประเวณีไหม
การบังคับเนี่ยทั้งทางตรงและทางอ้อม

ใช้อำนาจอื่นมาครอบงำลักษณะ
อ้อมแบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดค่ะ
ซึ่งการสอบสวนคัดแยกเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ย

มีบุคคลต้องสงสัยที่อายุ

เชื่อว่าใช้เวลาไม่นานถึงจะรู้ผล
กลุ่มนี้ที่ต้องใช้กระบวนการทางการแพทย์

ก็ต้องใช้กระบวนการทางแพทย์ในการตรวจสอบนะคะ

คุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์

นี่คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ค้าประเวณี

เป็นกลุ่มของคนที่ต้องสงสัย
ว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์

โดยจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่า

กลุ่มนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่

เป็นกลุ่มที่ชัดเลยว่าเกี่ยวแน่เป็น

ถ้าเจอว่ามีผู้ต้องหาที่นอกเหนือจากนี้
นอกเหนือจากประกบที่จับไปแล้วเนี่ยนะคะ
มีใครอื่นอีกที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์
ก็จะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานวังทองหลางดำเนินคดี
ก่อนกรมสอบสวนคดีพิเศษจะดำเนินการประสานงานขอโอนคดีมาเป็นคดีพิเศษนะคะ
ส่วนทีนี้เรื่องของการเปิดตู้เซฟในอาบอบนวดวิกตอเรียซีเคร็ต
ที่บอกว่าเปิดมาโอ้โหเอกสารสวยเพียบเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดเผยภายในสัปดาห์หน้านี้แหละก็น่าจะรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เหมือนที่คุณชูวิทย์บอกเดี๋ยวนี้เขาไม่เก็บข้อมูลในเซฟแล้ว
น่าจะไปตรวจคอมพิวเตอร์น่าจะมีข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะคะ
เบื้องต้นนะคะจากการคัดแยกนี้ก็พบว่ามีผู้ค้าประเวณีสัญชาติเมียนมาเก้าสิบหกคน
ลาว สิบเอ็ด คน จีน สอง คน ซึ่งมาจาก สิบสอง ปันนานะคะ แล้วก็คนไทย สี่ คนค่ะ
นำเข้ามาทั้งนั้นนะฮะก็เมื่อวานก็คุยกับคุณชูวิทย
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าก็ใครจะพาเข้ามาล่ะมันต้องมีคนพามา
แล้วคนพามาจะพามาคนเดียวเหรอ ทำได้เหรอแค่คนสองคนแล้วพามานี่เป็นขบวนการใหญ่นะครับ อืมก็ต้องมี